พระพุทธศัยญาติบางครั้งก็เรียกว่าพระพุทธปฏิมาปางโปรดอสุรินทราหู
ดังโคลงพระพุทธศัยญาติวัดป่าโมกจังหวัดอ่างทองพระราชนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมโกศปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ ว่า
ขอพรพุทธภาคให้สายยา อสุรินทจินตยามาใฝ่เฝ้า ขอจงองค์จักราสุรภาพ เกษมสารบานจิตเช้าค่ำคล้อยนิจการ
ความว่าเมื่ออสุรินทราหูคุกคามพระจันทร์และพระอาทิตย์ พระพุทธองค์จึงต้องตรัสพระคาถาโปรดอสุรินทราหู อสุรินทราหูจึงยอมปล่อยพระอาทิตย์และพระจันทร์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน